อยู่ที่เรื่องของอาการหัวร้อนของคนคุณผู้ชมครับนะฮะคุณลุงคุณป้าท่านหนึ่ง
ไปเจอรถข้างเปิดประตูมากระแทก
ก็แค่เดินไปเตือนว่าโอ๊ยหนูประตูมากระแทกรถลุงเนี่ย
สุดท้ายเป็นแบบนี้เลยครับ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

คู่กรณีเขาจอดอยู่แล้วล่ะตนเองก็นั่งรอให้คุณป้าลงไปซื้อของจังหวะนั้นผู้หญิงซึ่งนั่งมารถข้างๆเนี่ยเขาเปิดประตูมากระแทกรถของคุณลุงคุณลุงก็เลยลงไปถามบอกว่าหนู
ประตูมาโดนรถลุงเนี่ยผู้หญิงคนนั้นถามกลับมาประโยคนึง
แล้วเป็นไรอะอย่างเงี้ยจากนั้นแฟนของเขาผู้ชายลงมาจากรถต่อว่า

แฟนเขาพูดว่าถ้าโดนแล้วมันจะมีปัญหาอะไรวะ
เขาพูดอย่างนี้เออเราก็บอกว่าอ้าวแล้วโดน
เดี๋ยวงั้นผมแจ้งความนะ เอาแจ้งเลย เพราะว่าเนี่ยลุงก็เมา
พูดงี้ อ่า อ่า ผมก็เดินไปใกล้ๆเลยใช้อ้าปาก แล้วลุงทำไงต่อบอกเมา
ดงความบริสุทธิ์ใจ อ่าพอเสร็จแล้ว ป้าก็เข้ามาแทรกกลาง ห้าม พอห้าม พอห้ามเขาก็ต่อยผมเลย
แต่ในวันที่เกิดเหตุคุณลุงเมาตามที่ฝ่ายนั้นกล่าวอ้างหรือเปล่า

เหตุการณ์มันมีมากกว่าที่เราเห็นไหมก็คงต้องรอให้อีกฝั่งหนึ่งออกมาชี้แจงด้วย
ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายสุดท้ายเองคุณลุงเดชาบอกว่า
จะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุดเพราะว่าไปแจ้งความไว้แล้ว
ไม่รับคำขอโทษนะเพราะอยากจะให้เป็นเรื่องตัวอย่าง
แล้วก็อยากจะให้สำนึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ย้ำนะฝั่งนั้นถ้าอยากชี้แจงก็สามารถออกมาชี้แจงได้นะครับ
คือคนคู่กรณีก็เป็นคนสูงวัยด้วยน่าจะเห็นใจกันหน่อยนะคะ อืม